พาไปดูพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลที่เทวสถานแห่งหนึ่ง
งานนี้มีฟุบฟุบลงไปในหัวเขียว

อ้าวครับเอาอะไรครับ
นี่แหละดอมน้ำแข็งนี่ฟุบลงไปในหัวเขียวข่าวเด็ดเลย
นี่ครับนี่คือเทวสถานกุมารพรม

ทำพิธีปลุกเสกเบิกเนธกุมารพรมสี่หน้าครับนะครับ
เขานิมนต์นะฮะเกจิดังจากทั่วทุกภาค

วกุลกำเนิดหรือว่ากิฟต์เขาบอกเป็นเน็ตไอดอลคนดังนะครับ
เจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับเสริมความงามของเธอเนี่ยมาร่วมพิธีด้วย
เธอจุดทูปตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงกุมารนะครับขอให้สมหวังในหน้าที่การงาน
ปากทูบลงมือสั่นมือสั่นล้มฟุบลงกับพื้นครับ
รู้ตัวอีกทีนี่แหละครับคนเขาพยุงมาแล้ว
เจ้าของเทวสถานกุมารพรมครับ ชื่อคุณฟองเบียร์
เล่าประวัติของสถานที่แห่งนี้นะฮะบอกว่าเธอเนี่ยสร้างกุมารพรมสี่หน้านะครับ
ฝันเห็นเด็กมีรูปร่างคล้ายพระพรหมเทวดามีสี่หน้าดอมอ่านะฮะ
นี่ตั้งจิตอธิษฐานโดนบันดาลให้เธอหาเงินมาสร้างกุมารนะครับค่ะ
เมื่อเสร็จสร้างมาความสูงแปดเมตรครับนี่ตามแบบเลยสี่หน้าสี่กร
เป็นองค์ใหญ่องค์เดียวที่สุดในโลกนะที่สุดในโลกนะ
นะครับเพื่อให้ทุกคนมากราบไหว้ในพิธีนี้คุณฟองเบียร์ก็จุดทูปเสียงท้าย
เอาทูบมาดูเอาทูบมาดูหน่อยนี่นี่นี่อันนั้นอะอันนั้น เหลือเอา นี้อันเดียวเจ็ดเก้าสอง
เอานี้อันเดียว โอ้เมื่อกี้ ดอมดูสนใจตลอดเลย อ๋ อ
ใช่ดูสีหน้าสีกรไง ใช่ ครับ แล้วก็ดูเจ็ดเก้าสองด้วย
นี่ฝนมันคงตกอะน้ำในบ่อมันก็ขึ้นมาเยอะ
แล้วตัวนี้หลุดออกมาแต่ดูที่หลังของเขาเนี่ย
เป็นรอยสักอะไรขนาดนั้น คือเขาเขียนเอาไว้ชัดเจนเลยอะ อะไรน่ะ
บางคนบอกว่าเหมือนกับเป็นยันแต่เขาเขียนไว้ว่าวัดสว่างอารมณ์สามหกห้า
นี่อยู่บนหลังเต่าค่ะคุณผู้ชมเต่าตัวเบอร์เรอเลยชาวบ้านเขายกมา
มาคืนหลวงพ่อท่านเลยค่ะที่วัดสว่างอารมณ์แคร์แถวที่นครชัยศรีของนครปฐม
เต่าตัวนี้คลานมาบ้านผมบ่อยผมจำได้เพราะว่าชื่ออยู่บนกระดองเลย
ชัดเจนแบบนี้มียันพุทธซ้อนของหลวงพ่อเดิมเขียนเอาไว้ด้วย
ไม่รู้ใครเขียนเหมือนกันแต่ก็เต่ามันหลุดมาได้ไงอะ
น่าจะน้ำมาเยอะเพราะว่าฝนมันตกทีนี้เต่ามันก็คงคลานหลุดออกจากบ่อมา
ชาวบ้านสายมูนะที่เขามารอคิวลงยันหลังมือ
ก็มาขอดูแล้วก็หาเลขเด็ดกันตามความเชื่อ
เดี๋ยวเขาจะเอาเต่านี้เอาก็ไปปล่อยคืน
บ่อธรรมชาติต่อไปด้วยนะคะ ครับ
จะเขียนถามมันหรือยังชอบหรือเปล่า
แล้วก็ใช้วัสดุอะไรเขียนด้วย

ไปที่พื้นที่รกร้างแห่งนี้
คุณผู้ชมเจ้าของ ที่ดินเนี่ยเพิ่งจะว่าจ้างรถแบ็คโฮมา ค่ะ

เหมือนพยายามจะเลื้อยลงโพรงดินอะพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต
แล้วมันท้องป่อง เออมันท้องป่องเนี่ยมันกินแมวเข้าไปโอ้โหไม่ป่องได้ไง ครับ
ยังไม่ยังไม่ย่อยเลย มั้งเนี่ย นี่ดิ้นดิ้นดิ้น ดิ้นดิ้นดิ้น้แบบนี้ฮะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ ย
สุดท้ายเนี่ยก็ต้องเอาบ่วงคล้องนะมาคล้องไว้

วับโอ้โหความยาวสามเมตร

ก็เลยจับใส่กระสอบครับยกขึ้นรถกู้ภัย
ไปถามชาวบ้านที่แจ้งกู้ภัยนะเล่าให้ฟังว่าช่วงเย็น
เมื่อวานนี้เจองูเหลือมตัวใหญ่ตัวนี้
เลื้อยอยู่ริมกำแพงบ้านก็ เลื้อยลงโพรงดินไป อา

แมวในหมู่บ้านมันหายไปไม่ใช่หายตัวเดียวหลายตัวแล้วด้วย

น่าจะเป็นเหยื่ออันโอชาของไอ้งูเหลือมตัวเขื่องตัวนี้แหละ

เจ้าหน้าที่ก็เลยจับงูใส่กระสอบไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ซึ่งไม่รู้ว่าที่ไหนนะธรรมชาติที่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
เดินไปสองก้าว อันนั้นใกล้ไป เออ ครับ